สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียว
คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้ติดตามอย่างต่อเนื่องเรื่องของสถานการณ์ฝนในเมืองไทยนะครับตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่๒๓ครับฝนในเมืองในของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนนะครับภาคเหนือภาคอีสานตอนบนยังคงมี
ฝนชุกต่อเนื่อง หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรจุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษมาตรวจสอบกันนะครับคุณผู้ชมครับหลักๆตอนนี้เนี่ยนะครับลักษณะการตกของฝนจะเป็นลักษณะฝนที่มีการเคลื่อนที่ผ่านเมืองของเรานะครับเข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกียตรงนี้นะครับสังเกตว่ามีกลุ่มฝนเคลื่อนที่เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับจุดที่ต้องระวังก็คือบริเวณทางตอนบนจนถึงภาคใต้ตอนกลางนะครับเป็นจุดที่ฝนนั้นเคลื่อนตัว
ผ่านนะครับก็จะทำให้บางจุดบางพื้นที่ที่มีฝนตกก่อนหน้านี้สะสมเยอะๆเนี่ยนะครับก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะต้องเผชิญกับภัยทางธรรมชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับจะสังเกตว่าบริเวณอ่าวตังเกียตรงนี้มีลักษณะของลมที่หมุนวนอยู่นะครับเป็นปัจจัยสำคัญที่ดูดเอาความชื้นดูดเอาฝนมาอยู่บริเวณดังกล่าวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับดังนั้นลักษณะการตกของฝนนี่นะครับจะลักษณะเป็นร่องฝนพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ภาคอีสานตอนบนนะครับจุดพวกนี้ก็จะเป็นจุดที่มีฝนตกเยอะเป็นพิเศษนี่คือขณะนี้นะครับก็จะสังเกตว่าภาคเหนือภาคอีสานตอนบนอย่างที่บอกไปแล้วครับมีฝนตกต่อเนื่องบางจุดตกหลายวันติดต่อกันนะครับทีนี้มาดูในค่ำคืนนี้นะครับก็จะพบว่าภาคอีสานครับฝั่งที่ติดกับลาวก็จะเริ่มมีฝนเทเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับไปต่อในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะพบว่าจุดที่ฝนตกหลักๆก็ยังคงเป็นจุดเดิมๆนะครับก็คือบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เลียบชายฝั่งอันดามันตรงนี้นะครับนอกจากนี้ก็จะมี